ติดตามกันต่อนะฮะในข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐช่วงนี้ไปดูเรื่องของเหตุแก๊สระเบิดในร้านส้มตำแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันหน่อยนะครับ
แต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ตอนสักสามทุ่มที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีแก๊สรั่วไหลแล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นในอาคารพาณิชย์สามชั้นปลูกติดกันหลายหลังครับ
หลังที่เกิดเหตุนั้นเลขที่ ห้าสิบห้าทับเก้า ซอยราชวิถีซอยหนึ่งครับ
เปิดเป็นร้านขายส้มตำซึ่งอยู่ด้านล่างแต่ว่าด้านบนนั้นเป็นอ่าที่พักอาศัยนะชั้นสองแล้วก็ชั้นสาม
เมืองต้นก็ไปถามเจ้าของร้านก็คือทางด้านของนางบัวผันแก้วอ่านอายุหกสิบสองปีเป็นชาวร้อยเอ็ด
ก็บอกว่ากำลังตำส้มตำอยู่เลยครับที่หน้าร้านแล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นอยู่ข้างในคิดว่าอาคารถล่มหรือเปล่า
แล้วก็ช่วงนี้ก็มีระเบิดบ่อยครั้งนะก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายหรือว่ามีคนมารอบวางระเบิดหรือเปล่า
อะไรเลยนะ เรายืนตำส้มตำอยู่ข้างนอกมีลูกค้าก็นั่งกินบึ้มมันมันบึ้มออกมาอย่างนี้ อ่าแล้วมันมันระเบิด

ข้างในไม่ได้เปิดแก๊ส นะ อ๋อ แม่ถังแก๊สใช่ไหมแก๊สอยู่ในใช่ไหม ค่ะ แต่ไม่รู้จักแก๊สหรือเปล่าเพราะไม่ได้ไม่ได้เปิดแก๊สไม่ได้เปิด ถังแก๊สนะ มันอะไรระเบิดอะแก๊สนะแก๊สหรืออะไรยังไม่รู้ว่าอะไรระเบิด ไม่รู้ ก็ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรมันดังตึ้มขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ตามต้องตามอยู่ข้างนอกเนี่ย เอาเป็นไรป่ะพี่ เป็นไรป่ะอ้าว ไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่าป้าป้ายืนตำส้มตำอยู่ข้างนอกแล้วมันปึ้มออกมา เลยไง เออ แก๊ส ผมได้ยินอยู่มันลงมา
โอ้คุณป้าบัวผันก็ตกอกตกใจหน้ามืดสุดท้ายจะเป็นลมเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องเอาไปช่วยเอายาดมให้ดมกันตำรวจก็ต้องไปนั่งคุยกันแบบนี้นะครับ

ซึ่งวันนี้ตอนเช้าก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบ
โครงสร้างของอาคารว่ามีความเสียหายหรือเปล่า
ต้องปิดพื้นที่ไหมหรือว่าอย่างไรนะครับ